มาดูเรื่องราวของควายคลั่งตัวหนึ่งครับที่ลำปาง คลั่งมากอาละวาด ไล่ขวิดทั้งม้าทั้งคนถึงขั้นกับม้าตายคุณผู้ชมคนเนี่ยเจ็บไปเก้านะฮะยิงยาสลบแล้วก็ยังไม่ยอมสลบถึงขั้นกับต้องลั่นไกลปิดชีพมาเลยครับ เหตุการณ์มันเกิดบ่ายเมื่อวานนะฮะมีควายตัวนี้นะฮะอาละวาดไล่ขวิดทั้งม้าทั้งคค่ะ อืม นชาวบ้านวิ่ง
ของมันกำลังจะเอาม้าไปบริการถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวที่บริเวณหน้าวัดพระธาตุลำปางหลวง
ควายมันเห็นม้าควิดม้าล้มลงไปไส้ทะลักตายเลยครับ แล้วม้าท้องแก่คุณผู้ชม
ตายทั้งแม่ทั้งลูกในท้องด้วยนะฮะโอ้เจ้าของก็เสียใจมากเลย
นายวิจิตสมฤทธิ์นะฮะประสุทธิ์อำเภอกเกาะคาก็นำกำลังเข้าไปไล่ยิงมัน
ยิงยาสลบไปยิงไปไล่กันอยู่สามชั่วโมงแต่ควายมันก็ยังคือยังยิงไม่ได้อะนะ
ยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันจนกระทั่งตอนเย็นครับ
นายนิกรนนหงผู้ใหญ่บ้านบอกว่าควายที่ไล่ควิดชาวบ้านบาดเจ็บไป แปดเก้า คนเนี่ย
อาการมันตอนนี้อาการคนที่โดนควิดเนี่ยสาหัสสองราย
คือนายสุคำโปธิลาอายุหกสิบสามปีซึ่งเป็นเจ้าของควายถูกควิดม้ามแตกครับ
แล้วก็นายบุญศรีสุธาอายุห้าสิบเอ็ดถูกควายควิดที่บริเวณเหนือท้องหนึ่งแผลก็บาดเจ็บ
แล้วก็มีม้าตายหนึ่งตัวนะฮะม้าตัวนั้นชื่อว่าสมใจเป็นม้าที่เชื่อง
แล้วก็เป็นที่รักของนักท่องเที่ยวกับชาวบ้านด้วย ต่อจากนั้น
ควายก็ยังวิ่งไปต่อครับวิ่งกลับไปที่คอก คอกของควายตัวผู้ อ่า
อันนี้ควายตัวเมียนะมันวิ่งกลับไปหาควายตัวผู้ในคอก
ทำให้ควายตัวผู้เนี่ยตื่นมาอีกตัวหนึ่งทีนี้ทำยังไงดี
จากหนึ่งเป็นสองเหรอจะกลายเป็นสองก็เลยพยายามใช้ปืนยิงยาสลบ
แต่ปรากฏว่าควายตัวผู้มันก็ควิดคนที่ยิงไปควิดลูกบ้านไปอีก
บาดเจ็บอีกหนึ่งคนเป็นเก้าคนอาการสาหัสเหมือนกันครับ
ทำยังไงดีทีนี้เจ้าของควายและผู้นำชุมชนปรึกษากัน
มติกันอะเพื่อความปลอดภัยของทุกคน นะฮะ
เหตุการณ์ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นจำเป็นต้องเอาปืนมายิงเพื่อปลิดชีพควาย
สุดท้ายนะต้องยิงตายทั้งสองตัว ทั้งตัวผู้และตัวเมีย
เพราะกลายเป็นว่าพอตัวเมียวิ่งไปหาตัวผู้
มันก็เลยตื่นแล้วก็คลั่งทั้งสองตัวเลยครับสุดท้ายนะ
มันวิ่งไปตายอยู่ที่บริเวณหน้าวัดพระธาตุลำปางหลวงครับ
นักท่องเที่ยวเขาก็เห็นเหตุการณ์นี้ทั้งหมดเลยนะฮะ
ก็เลยคิดว่าถ้าเขาไม่ทำแบบนี้ควายอาจจะควิดนักท่องเที่ยวตายก็ได้
ก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ ค่ะ